เรื่องต่อไปคนที่เลี้ยงสุนัขคนเข้าใจดีมาก
คุณจะต้องรู้ว่าเวลาคุณอยากจะออกจากบ้านแล้วคุณจะพาสุนัขไปด้วยเนี่ย
มันจะดีใจขนาดไหนเวลาสุนัขมันจะได้ออกจากบ้าน
หมึกมันจะหมุนแล้วมันจะดีใจเกินเหตุ
บางทีบางตัวเนี่ยวิ่งพลวดออกไปรอหน้าประตูแล้วก็มี
แต่ถ้าประตูบ้านของคุณเป็นแบบนี้อย่าลืมเตือนสุนัขด้วยนะคะ
โอ้โห คงจะรีบอะ

มันเหลืออะไรอีก
เหลือเหลืออีกชั้นหนึ่งคือจริงประตูมันเป็นบานเลื่อนซ้อนไง

คุณเห็นไหมทางขวาตั้งแต่ยังไม่เลื่อนปิดอะออกได้แหละ
น่าจะเป็นประตูแบบที่มี มุ้งอะ มีมุ้ง มุ้งลวดไหม
ใช่นั่นแหละแล้วยังไงหมาดีใจ
หมาวิ่งรึ้งเด้งดึงเลยถ้าชน
ดึง คือ สุนัขเป็นอย่าง นี้ เออ ก็ยังดีที่มันรวดนะ
เปิดประตูเมื่อไหร่พลวดทันทีเลยคุณ
มันเป็นประตูสองชั้นแบบใสกริ้ง
ใครจะไปมองเห็นดีไม่ชนแรงแรงกว่านี้หน้าติดมุ้งลวดออกไปทำไง

ใช่อย่าแกล้งน้องแบบนี้อีกนะมนุษย์
บอกน้องก่อนยังเปิดไม่เสร็จอย่าเพิ่งบอก
สุนัขเนี่ยดีใจมากเวลาเราจะให้เขาออกจากบ้าน
ไม่รู้เป็นอะไรหมุนเป็นวงกลมเลยบางทีอะ

ไม่เหมือนไม่เหมือนผมเลยผมชอบอยู่บ้านจริงนะ
แต่ทำไมดิฉันไปหาทีไรไม่เคยอยู่บ้าน
เดี๋ยวก่อน คนไม่ร้อนตัวเขาจะไม่พูด